ตัวพ่อผัวกับลูกสะพ้ายเนี่ยมีปัญหากันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลย อ่าค่ะ
ตัวพ่อผัวก็บอกว่าก็ลูกสะพ้ายติดยา

แต่เขาอ้างว่านะตัวพ่อผัวอ้างว่า
มันมีไฟแลบขึ้นมาไฟช็อตขึ้นมา

โห
นี่ครับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชไปตรวจสอบ
ที่กระท่อมสังกษีที่บ้านในตะบนปากภูนอำเภอ
เมืองนครศรีธรรมราชครับคือโดนไฟโดนไฟไหม้ไปแล้วล่ะ แล้วก็ไปเจอร่างข ค่ะ
ของผู้เสียชีวิตคือนางสาวนรมนเกรดแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
เธอนอนหงายอยู่ที่ประตูกระท่อมครับ

คนก่อเหตุนี่แหละไม่ได้ไปไหนครับ
ในเล็กขุนรัฐอายุหกสิบปียืนอยู่ใกล้ๆกระท่อมที่โดนไฟไหม้เนี่ย
แล้วก็โอ้โหกลิ่นเหล้าคลักคลุ้งไปทั่วเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสอบปากคำครับ
ที่ทำการตำรวจชุมชนตำบลปากภูน

แล้วพ่อเล็กเนี่ย ก็เมาเหล้าหนักเลยนะสารภาพว่า
ทะเลาะกับลูกสะพ้ายมานานแล้วไม่ค่อยชอบหน้ากัน แล้วผมเนี่ยไม่ชอบลูกสะใภ้ด้วยเพราะเสพยา ก่อนเกิดเหตุก็ทะเลาะกับลูกสะใภ้อีกผม
โมโหไงเอามีดที่วางอยู่ใกล้มือฟันฉับเข้าให้
ฟันที่ขาทั้งสองข้างของลูกสะพ้ายครับ
ล้มลงไปเลยแล้วพยายามจะคลานเข้ากระท่อมไป
ตัวผมก็เลยตามไปล็อกประตูไว้จากด้านนอกนะไม่ให้ลูกสะพ้ายได้ออกมาได้
ระหว่างนั้นไฟมันช็อตขึ้นมา ก็เลยลุกไหม้กระท่อมด้วย ค่ะ
ไฟมันคลอกลูกสะพ้ายจนเสียชีวิตครับแต่ผมไม่ได้ทำนะ

ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เผาไฟเผากระท่อมอะไรเลย

ไม่ได้ตกใจอะไรคุณผู้ชม เล่าไปยิ้มไป ค่ะ

ส่วนลูกชายของพ่อเล็กครับแล้วก็เป็นสามีของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายกระหนกพงศ์เล่าให้ฟังนะว่ากลับมาถึงบ้าน
โอ้โหพี่ผมเข่าสุดเลยอะ ร้องไห้เสียใจ

คนตายก็คนในครอบครัวคนก่อเหตุก็คนในครอบครัว

กระหนกพงศ์เล่าให้ฟังนะผมเนี่ยอยู่กินกับเมียมาสิบปีแล้ว
แต่ไม่ได้มีลูกด้วยกันแล้วพ่อผมเวลาเมาทีไร

เช้าวันเกิดเหตุพ่อผมมาเมาหนักดื่มเหล้าไปเยอะ
แล้วก็บอกให้ผมขับรถไปส่งที่หมู่บ้านท่าแพร

เสร็จแล้วก็ไปทำงานตัดปาล์มจนเที่ยง
มีคนมาบอกผมว่าเฮ้ยกระหนกพงศ์ไฟไหม้บ้านเองอะ
พอผมมาถึงที่บ้านทำใจไม่ได้ครับ
ไม่คิดว่าพ่อจะมาทำกับเมียได้ถึงขนาดนี้ครับ

ตำรวจก็คุมตัวในเล็กคนก่อเหตุไปสอบประคำต่อที่โรงพัก
แล้วตอนแรกก็อย่างที่บอกคือสารภาพว่าใช้มีดทำร้ายลูกสะพ้าย
แต่ไอ้จุดไฟเผากระท่อมเนี่ยไม่ได้ทำ

แต่พอเค้นสอบเค้นสอบทั้งวันนะพอในเล็กเริ่มส่างแล้ว

คือ เขาบอกว่าลูกสะพ้ายผมเมายาส่วนผมเมาเหล้า
แล้วก็ทะเลาะกับลูกสะพ้ายมาตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้ว
พอลูกสะพ้ายมาด่าผมว่าไอ้เปรต

ตอนเช้าเนี่ยลูกสะพ้ายคว้าไม้จะมาตีเขา

เขาคว้าไม้ตีกลับแล้วลากไปไว้ล็อกไว้ในกระท่อม

แล้วก็มีไฟฟ้าช็อตขึ้นมาเขาก็เอาก้านมะพร้าวมาสุมไฟด้วย
แทนที่จะดับไฟอ้าวเอามาสุมไฟ
จนไฟมันแรงขึ้นโหมแรงขึ้นไหม้กระท่อมเลย
แม้ว่าตอนนั้นจะมีเสียงลูกสะพ้ายร้องขอความช่วยเหลือ

ยืนดูลูกสะพ้ายโดนไฟคลอกไปครับ
รอดข่อยรอด ตั้ม ไม่ช่วยอะ ไม่ช่วย ถึงไปเอาทางพลาวมาซุ่ม ก็เอาอันนี้เดี๋ยวเปล่านะ เอ่อโยนใส่ตรงปากตู้ ที่ล็อกแจ้แล้ว ควันขึ้นเหนื่อยมุ้ยมุ้ยมุ้ยจนติด อืม
พเมืองนครศรีธรรมราชครับก็คุมตัวพ่อเล็กเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมาย แล้วในเล็กเนี่ย เห็นบอกว่าเพิ่งพ้นโทษคดีเสพยาได้สามเดือนนะ แล้วก็มาก่อเหตุฆ่าลูกสะใภ้นะนะ โอ้ ใช่แล้ว ก็อ้างว่าอะไรลูกลูกสะใภ้ก็เสพยา พ่อเล็กก็เสพยาแ ล้วรอบ นี้เสพ เหล้าแล้วไปทำร้ายลูกสะใภ้จน เนี่ย เสพยาผมเมาเหล้าอ๋ อ อ๋อแล้วที่ อ้างไปเมื่อกี้เป็นตู่เป็น